เสียชีวิตอยู่แล้วก็สภาพศพเนี่ยนะคะ

ผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุหกสิบห้าแล้ว
แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยถูกจับได้วันนี้

ก่อเหตุถูกจับวันนี้เขาบอกว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องท้าทายกันมาก่อน
อืมก่อนหน้านี้มันมีเรื่องผิดใจเรื่องชู้สาวกันมาก่อน
เดี๋ยวค่อยค่อยมาดูรายละเอียดคดีนี้นะคะคือเมื่อคืนก็เที่ยงคืนกว่าแล้วอะค่ะ
ที่กระท่อมกลางนาในพื้นที่หมู่สองตำบลไผ่อำเภอไซมูลจังหวัดยะโสธร
พบศพนายคำพาศรีมันตะ อายุหกสิบห้าปี
เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ค่ะ สภาพศพคือถูกมีดยาวเนี่ย
หน่ำฟันที่หน้าที่ปากที่หัวที่คอที่ข้อมือที่หน้าเนี่ยนะ
คุณผู้ชมบาดแผลแบบน่ากลัวมากนะคะแผลยาวแผลลึกคือเวอะหวะเลย
แล้วกระท่อมเนี่ยเลือดเต็มเลยมีร่องรอยการต่อสู้ด้วย
ดูสภาพกระท่อมเละแบบนี้ทั้งรอยเลือดทั้งรอยข้าวของที่แบบกระจัดกระจาย
ผู้ก่อเหตุโดนจับเช้าวันนี้นะคะนายอุดมรักศรีมันตะอายุห้าสิบห้าปี
ตำรวจจับได้ตอนหกโมงเช้า จับได้ตอนเดินอยู่บนถนนนะคะ
ระหว่างบ้านสร้างช้างไปบ้านนาเรียงกำลังจะขึ้นรถจักรยานยนต์พอดีเลย
ตำรวจเจอแสดงตัวแล้วจับเลยนำตัวไปหามีดที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
เพราะว่ามีดเนี่ยไปซ่อนไว้ที่กระท่อมกลางนาอีกหลังหนึ่งเป็นกระท่อมของนายอุดมรักเองนี่แหละ
ก็มีมีดยาวแบบหกสิบกว่าเซนติเมตรนะคะมีดที่ใช้ก่อเหตุ
คำถามคือทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้ทำไมต้องไปฟันเขาจนแผลเวอะหวะ
จนเขาเสียชีวิตแบบนี้ผู้ต้องหาตอบว่ายังไง

เราเชื่อว่ายังไงคือไปฟันเขา ตอนนี้
ก็พูดกันไปแล้วเพราะว่าเสียเงินให้ผมสองหมื่นแล้วมันเป็นชู้สาวตอนแรก พอเสียเงินไปแล้วผมก็ไม่ว่าอะไร มีหนี้มีสิน
กันไหมหรือยังไง แล้วก็ทีผมเลย
คือเราเข้าใจว่าคนที่เราฟันคนตายเนี่ย
ร่วมหลับนอนกับเมียเราไหมหรือยังไง ไอ้ช่วงนั้นผ่านไปแล้วครับ
ไปแล้ว ครับ ขอให้เสียเงินเสียทองกันเลย ตอนนี้มีการ
พูดจาท้าทายกัน ถ้าคนตายไม่ทำเราก็จะทำก่อน ถ้าผมไม่ถ้าผมไม่ทำ
เดี๋ยวกูทำนะแกว่าอย่างนี้ เราฟันประมาณกี่ครั้ง
นี่ค่ะก็ตามที่นายอุดมรัก
ผู้ต้องหาให้การกับตำรวจนะคะ ก็บอกว่าเคยมีปัญหากันกับผู้ตาย ครับ
เคยจับได้ว่าผู้ตายไปมีความสัมพันธ์กับภรรยาเขาเขาอ้างแบบนี้นะ
ทีนี้ค่ะข้อที่จริงเป็นยังไงยังไม่รู้เพราะว่าตัวผู้ตายเขาก็เสียชีวิตไปแล้ว
ทีนี้เขาอ้างว่ามีการท้าทายกันด้วย ผู้ตายอะฝากเพื่อนมาบอก
ว่าถ้าไม่ฆ่าเนี่ยเดี๋ยวอีกฝ่ายนึงจะลงมือฆ่าก่อนนะครับ
อันนี้ผู้ตายฝากบอกมาแบบนี้ ผู้ก่อเหตุเขาอ้างนะ
ทีนี้ค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าคือเริ่มแรกเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะ
ช่วงเย็นสามสิงหาคมก็คือเมื่อวานนายอุดมรักบอกว่าทะเลาะกับภรรยา
ขี่รถจักรยานยนต์ไปกระท่อมกลางนา ภรรยากับแม่ก็ตามออกมาที่กระท่อม ครับ
ทะเลาะกันลงไม้ลงมือกันแล้วก็แยกย้าย ตัวเองก็ไปดื่มเหล้าขาวย้อมใจ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาพร้อมมีด ไปเลยที่กระท่อมของผู้ตาย
จอดรถห่างจากกระท่อมของผู้ตายประมาณสักสามร้อยเมตร ถอดรองเท้าแตะแล้วย่องค่ะ
ค่อยย่องย่องเดินไปซุ่มดูเห็นว่าผู้ตายนั่งอยู่กับญาติสองคน
ก็เอามีดที่พกมาฟันเลยบอกว่าฟันไปเจ็ดแปดทีอะแล้วก็ขี่รถกลับไปกระท่อมของตัวเอง
ซ่อนมีดเอาไว้ตั้งใจว่าจะไปมอบตัว แต่ตำรวจจับได้ซะก่อน
อุดมรักผู้ต้องหาคนนี้ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
ตำรวจก็นำตัวไปชี้จุดนะคะหลังจากจับตัวได้
ช่วงเย็นที่ผ่านมาทางฝั่งของผู้เสียชีวิต
ครอบครัวเขาก็ได้มีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อด้วยนะคะ
ก็เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะคะว่าสาเหตุมันเป็นแบบนี้
ท่านผู้ชมครับงานศพของนายคำพาเนี่ย
ครอบครัวตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่บ้านพักนะครับ
ซึ่งเราก็ได้ไปคุยกับหลานชายนะ
หลานชายที่เป็นคนพานายคำพาไปส่งโรงพยาบาล
บอกว่าหลานชายเนี่ยบอกว่านายคำพานี่เป็นน้าของเขานะครับ
บอกว่ากลับมาถึงบ้านประมาณห้าทุ่มเมื่อคืนนี้
ญาติวิ่งมาตามบอกให้ไปดูน้าที่กระท่อมหน่อย
พอไปถึงเห็นนายคำพานั่งอยู่หน้ากระท่อม
เลือดอาบเต็มใบหน้าไปหมด
ทีแรกเนี่ยคิดว่าทำปืนลั่นใส่ตัวเองหรือเปล่า
พอไปดูบาดแผลมันเป็นรอยถูกฟัน
ฟันแบบคล้ายเป็นรูปกากบาทด้วย

แต่ลักษณะแบบหนักแล้วคือเลือดนี่แบบพ่นพุ่งออกมาจากปากเลยอะ

คาดว่าน้าน่าจะถูกฟันแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ
เพราะว่าดูจากบาดแผลที่ฟันมั่นใจว่าคนทำเนี่ย

แล้วฟันแบบลักษณะฟันเอาความสะใจด้วย

ซึ่งก็พอรู้เรื่องความบาดหมางของทั้งคู่มาอยู่

คนน้ำบ้านนี่แหละครับ ที่เพิ่นว่ามีเรื่องชู้สาวนี่แม่นบ่
หรือจังได น่าจะอยู่ครับผมก็คิดว่าแค่นี้แหละ อืมมัน
ที่ที่เพิ่นรับสารภาพว่ามีการถ้าบ่ไปถ้าเราบ่ฆ่าคนตี
คนตีกับสิขาเล่าจังสิแม่นบ่ผิดหรือจังได บ่บ่แม่นบ่แม่นครับเพราะว่า
ป้าที่ที่บอกผมตลอดว่าบ่ต้องไปยุ่งเกี่ยวเขาคือว่าต่างคนต่างอยู่
ความจริงมันเคลียร์จบกันไปนานแล้วนะฮะแต่ยังไงก็ฝากตำรวจ
ขอให้ดำเนินคดีทางกฎหมายให้ถึงที่สุดก็แล้วกัน
เพราะถือว่าโหดเยี่ยมเหลือเกิน